คุณค่ะแต่ว่าไม่ได้แว้นก่อกวนเมืองนะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้มันเกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้นค่ะ

แถวซอยรามคำแหงยี่สิบสี่ค่ะ
ก็มีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีชมพูเห็นว่านะคุณถูกรถเก๋งคันหนึ่งชนแล้วก็หลบหนี
ในเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บด้วยหนึ่งรายค่ะเกี่ยวอะไรกับซานิ
ซานิเนี่ยเขาผ่านไปเห็นเหตุการณ์พอดิบพอดีเลยค่ะก็เลยขอโบกรถมอเตอร์ไซค์แถวนั้นแหละ
ก็เป็นคุณพี่ที่ใส่แว่นนี้นะคะขอตามไปหน่อยตามรถเก๋งคันที่ชนแล้วหนีไปหน่อย
จอดอยู่ปากซอยพัฒนาการยี่สิบเจ็ดก็คือ คันที่ชนแล้วหนีเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่อาสาจะมีการประสานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
เรียกให้คู่กรณีกลับมารับผิดชอบผู้บาดเจ็บด้วยค่ะ
ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็ติดต่อไปยังเพื่อนสนิทของคุณซานิแล้ว
ทราบว่าตอนนี้นะซานิติดถ่ายรายการอยู่ให้ข้อมูลสั้นบอกว่าเอาจริง
ใจเธอเนี่ยอยากจะช่วยเขาไม่ได้อยากจะเป็นข่าวใหญ่โตอะไรแบบนี้นะคะ

แล้วก็อยากให้คนไทยช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วย

ต้องขอบคุณคุณพี่ที่เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ไปให้ด้วยนะฮะ

เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าคนที่ชนแล้วหนีเนี่ย

หรือว่าไปแล้วเราแบบรีบบึงตามเข้าไปเนี่ย

ก็ต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมกันด้วยนะคะ

ตั้งสติแล้วก็ไม่ประมาทจะดีที่สุด
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุกันนะคะ ใช่ค่ะ